มาดูอุบัติเหตุอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่เขตลาดพร้าวกรุงเทพ
แล้วคือมีคนเสียชีวิตเลย
มีรถเนี่ยบรรทุกหกล้อ

แล้วไปชนกับรถกระป๋อคุณนึกออกไหม
กระปอที่แบบเป็นเหมือนรถเล็กหน่อยไม่ได้ใหญ่มากแต่รับส่งผู้โดยสาร
ปรากฏกลายเป็นมีคนกระเด็นตกจากรถ

ใช่แล้วคุณดูสภาพรถกระป๋อสิคะ
เนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุปุ๊บก็ไปตรวจสอบนะคะ

เกษตรนวมินทร์อย่างที่คุณดอมบอกนั่นแหละ
อยู่เขตลาดพร้าวนะคะกรุงเทพที่เกิดเหตุตรงนั้นจริงๆ

หน้ารถเนี่ยยังยุบเลยขนาดรถบรรทุกนะคะ

ซึ่งเราก็เรียกกันทั่วไปสำหรับคนที่ใช้ประจำคือรถกระป๋อ
หลังคาแล้วก็เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเรียกว่าพังหลุดกระเด็นออกมาแบบนั้น

คือถ้ามันหลุดขนาดนี้ไม่แปลกนะที่คนที่เป็นผู้โดยสารจะกระเด็นออกมา

แล้วคนที่มาค่ะเป็นผู้โดยสารปรากฏเสียชีวิตก็คือ
คุณปุญญนุษศรีทองสาอายุสามสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างเนี่ยส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ถามไปที่คนขับรถบรรทุกหกล้อนายณัฐพงษ์วงลาอายุ ยี่สิบ

ขับรถบรรทุกจะไปส่งสินค้าที่ย่านมหาชัยที่สมุทรสาคร
กำลังจะกลับบ้านพักแถวรามคำแหง
ผมก็ใช้เส้นทางเกษตรนวมินมาตรงนี้นี่แหละ
ยอมรับระหว่างทางผมง่วงนะ
ผมไปจอดรถนอนหลับมาแล้วอยู่ที่ริมถนนค่ะ
พอเสร็จผมหลับไปแป๊บนึงผมตื่นขึ้นมาก็คิดว่ามันคงจะดีขึ้น

พอมาถึงจุดเกิดเหตุอ้าวผมเกิดง่วงนอนขึ้นมาอีก
ทีนี้ผมวูบเลยรู้ตัวอีกทีคือชนแล้วแบบเต็ม
ทางด้านคนขับรถกระป๋อนายสมมาตรนะคะบอกว่า
ตัวเขาเองเขาขับรถรับผู้โดยสารมาจากแยกลาดประเขา

มาถึงจุดตรงนี้เอาจริงเขาก็ชะลอความเร็วนะ
เพราะว่าเขาจะเลี้ยวกลับรถจู่หกล้อโอ้โหเรียกว่าไม่เบรก
พุ่งชนท้ายอย่างแรงจนกระทั่งรถผมเนี่ย

แล้วร่างของผู้โดยสารกระเด็นไปไกลห้าเมตร

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนคนขับรถทั้งสองคันอย่างละเอียด
แล้วก็จะดูกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานอีกครั้งด้วยนะคะ